คุณแม่มาร้องสื่อมวลชนบอกว่าลูกชายเป็นทหารเกณฑ์นะคะ
เสียชีวิตในเรือนจำทหาร
ถูกนักโทษทหารสิบเอ็ดคนรุมทำร้ายค่ะ
ที่วัดทุ่งหลวงอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานี
คุณแม่ของพลทหารขจรศักดิ์ศรียากูลอายุ ยี่สิบสี่ ปี
สังกัดค่ายสมเด็จพระนเรสวนมหาราช
กองสรรพวุธเบากองพลทหารราบที่สี่
นำเอกสารชนะสูตรพลิกศพของลูกชาย
จากโรงพยาบาลพุทธชินราชมาให้นักข่าวดูด้วยนะคะ
เพื่อยืนยันสาเหตุการเสียชีวิตของลูกชายว่า
บาดเจ็บจากการถูกทำร้ายร่างกายค่ะ
นี่คือสาเหตุที่ทำให้เสียชีวิต

คุณแม่ชื่อว่านางสมศรีอายุสี่สิบสี่คุณแม่บอกว่า
ลูกชายเป็นฐานเกณฑ์ผลัดสองเมื่อปีหกสาม
ถูกส่งไปค่ายสมเด็จพระนเรสวนมหาราช
กองสัมภวุฒิเบากองพลทหารราบที่สี่
ครบปลดจากทหาร หนึ่ง พฤศจิกายนปี หกห้า
แต่ช่วงปีหกสี่ตอนไปหาภรรยาที่อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย

ตำรวจสพสวรรคโลกจับข้อหารักทรัพย์
แล้วถูกส่งกลับมาต้นสังกัด
สารทหารตัดสินจำคุกสิบสามเดือน
ถูกขังที่เรือนจำมณฑนฐานบกที่สามสิบเก้าจังหวัดพิศนุโลก
ครบกำหนดพ้นโทษ สิบห้า ธันวาคมนี้ค่ะ

แม่โทรไปหาลูกชายช่วงปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมา

ลูกชายบอกแม่ว่าเนี่ยเดี๋ยวจะได้กลับบ้านวันที่หนึ่งธันวาคมนี้แล้วนะ
พอสิบพฤศจิกายนจากกองร้อยรับสายแทน
แม่ก็ถามว่าลูกชายแม่จะกลับบ้านได้วันไหนนะ
จากกองร้อยโทรกลับมาบอกว่า

ต้องเป็นวันที่สิบห้าธันวาคม
ทีนี้ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนมีผู้บัญชาการเรือนจำบอกว่า

หลังจากนั้นยี่สิบนาทีผู้ใหญ่บ้านโทรศัพท์มาหา
และบอกให้โทรศัพท์หาตำรวจสพพิศนุโลกนะ

ได้ข้อมูลว่าลูกชายเสียชีวิต

ก็ได้รับคำชี้แจงว่าลูกชายถูกพลทหาร
ที่ต้องโทษด้วยกันสิบเอ็ดคนรุมทำร้ายในเรือนจำ
ทางต้นสังกัดดำเนินคดีลงโทษไปแล้ว
ผู้บัญชาการเรือนจำมณฑนฐานบกที่ สามสิบเก้า
ส่งกำลังพลมาช่วยงานศพ
ช่วยค่าใช้จ่ายมาหมื่นเดียวหนึ่งหมื่นบาท
แม่บอกว่าไอ้เรื่องเงินมันคืออีกเรื่องหนึ่งนะ
แต่แม่ติดใจไงว่าทำไมในเรือนจำปล่อยประละเลย

รุมทำร้ายลูกชายแม่จนลูกแม่เสียชีวิตแบบนี้
ใช่ค่ะเพราะว่าที่แม่ติดใจมากที่สุดก็คือ
ว่าตอนที่น้องอยู่ในเรือนจำณเวลานั้นคนที่เป็นเวร

ดูไปไหนคะ ค่ะ ถ้ามีเวรยาม ถ้ามีคนคอยดู น้องคงไม่ตายแน่นอนค่ะ คือคุณแม่ก็ถามว่าต้องการยังไง คุณแม่ต้องการความชัดเจนค่ะว่าหลังจากที่คุณแม่เผาน้องไปแล้ว
คือเรื่องทางคดีเนี่ยค่ะแม่ก็ยืนยันว่า
จะดำเนินคดีคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดให้ถึงที่สุด

แต่ขอให้เสร็จสิ้นจากงานศพของลูกชายก่อน

พันเอกสุวัสดิ์เฉลิมเกียรติรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบเก้า
ค่ายสมเด็จพระนเรสวนมหาราชจังหวัดพิศนุโลก
พร้อมด้วยทหารระดับผู้บัญชาการหน่วยนะคะ
ก็เดินทางมาร่วมงานในงานศพของพลทหารขจรศักดิ์
มาแสดงความเสียใจกับคุณแม่
แต่ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าว

กำลังอยู่ระหว่างตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้
และพรุ่งนี้จะมอบเงินเยียวยาให้กับครอบครัว